ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์แทงกันจนกระทั่งเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ที่ระยองค่ะคือตำรวจเนี่ยสามารถไปแกะรอยคนร้ายจากกล้องวงจรปิด
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ทราบนะคะว่าคนร้ายแท้ที่จริงแล้วเป็นใคร
ผู้เสียชีวิตเป็นคุณลุงวัยหกสิบสองปีค่ะ
คุณลุงเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายของชำตรงจุดนี้แหละค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณเก้าโมงเช้าของเมื่อวานนี้ที่ร้านขายของชำ
จุดนี้ก็คือเลขที่ห้าสิบทับสิบเก้าถนนชาย
ตรงข้ามกับโรงไฟฟ้าย่อยตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองระยองนะคะ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายพุทธพงศ์พลกุลอายุหกสิบสองปี
สภาพศพเนี่ยคือถูกแทงที่ลำคอด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวารวมเป็นสิบแผลแล้วค่ะ
เหนือราวนมซ้ายอีกสองแผลด้วยกันนะคะ
ผู้บาดเจ็บก็คือนางทองอยู่สุวรรณอายุห้าสิบแปดปี
คนนี้เป็นญาติกับผู้ตายค่ะถูกแทงที่คอด้านขวาหนึ่งแผลกู้ภัย
ตอนที่ไปถึงต้องรีบนำคุณทองอยู่ไปส่งที่โรงพยาบาล
ทีนี้จากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าขณะเกิดเหตุผู้เสียชีวิตอยู่ที่ร้านเพียงลำพัง
คนร้ายเขียวรถมาจอดที่หน้าร้านทำทีว่ามาเป็นลูกค้ามาซื้อของนะคะ
ทำกราฟิกให้ดูแบบนี้แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยผู้ตายก็คือคุณลุงอายุหกสิบสองปี
เนี่ยนะคะคุณยุทธพงศ์เนี่ยแกนั่งอยู่ที่โต๊ะเก็บเงินเพียงลำพัง
แล้วคนร้ายค่ะอาศัยจังหวะเผลอพยายามที่จะเอาเงินจากลิ้นชัก

ก็เลยมีการยื้อยุดฉุดกระชากันจนกระทั่งคนร้าย เอามีดมาแทงผู้ตายนะคะ
หน่ำแทงไปหลายแผลด้วยกันและพยายามที่จะฉุดกระชากันมาจนถึงข้างร้าน
ผู้เสียชีวิตพยายามที่จะตะโกนร้องขอความช่วยเหลือปรากฏว่าน้องสาวที่อยู่ห้องติดกันเนี่ย
ได้ยินก็คือคนที่บาดเจ็บคุณทองอยู่เนี่ยนะคะวิ่งออกมาพยายามที่จะช่วยเหลือ
แต่ว่าก็ถูกคนร้ายแทงเช่นเดียวกันแล้วสุดท้ายนี่ค่ะนี่คือซากที่เกิดขึ้นนะคะ
คนร้ายหลบหนีไปได้ค่ะเราไปถามภรรยาผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณสมศรีเล่าบอกว่าสามีเนี่ยจริงแล้วร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง
เพราะว่าเส้นเลือดฝอยแตกมาหลายปีแล้วเดินก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
อยู่บ้านขายของชำแบบนี้มานานหลายปีแล้วไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับสามีตัวเองค่ะ

คุณผู้ชมค่ะกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุมันมีค่ะ
ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบนะคะตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าคนร้ายเป็นชายวัยรุ่น
เสื้อแขนยาวสีดำกางเกงขายาวสวมหมวกกันน็อกตอนที่มานี่ค่ะ
แบบเต็มใบแบบนี้นะคะขี่รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีขาวดำ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะคะแล้วเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีก็คือ
หลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บหลบหนีไปทางถนนจันทอุดมตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองระยองนะคะ
ตอนนี้ตำรวจพยายามที่จะติดตามมาให้ได้นะคะแต่ยังติดตามตัวไม่ได้นะ